เต่างอย เต่างอย

ใช่ฮะคือจำได้ไหมครับว่าเพลงเต่างอยที่ดังอยู่แล้วที่คุณจินตลาภูลาภร้องเนี่ย
ไปดูก่อนนี่คือเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ลุงพลกลายเป็นคนดังนะครับ
อย่างนักร้องลูกทุ่งคุณจินตลาภูลาภยังเอาลุงพลเนี่ยมาร้องเพลงดังของเธอเพลงเต่างอยจนกลายเป็นเพลงฮิตติดหูทั่วประเทศนะครับ
หลังจากนั้นลุงพลก็มีเพลงเต่างอยเป็นของตัวเองยอดวิวของเต่างอยเวอร์ชันนี้นะฮะ
โดยเมื่อคืนนะครับพอมีข่าวตำรวจออกหมายจับลุงพลออกมาเนี่ยนะครับ
ทางผู้จัดการของคุณจินตลาภูลล่าเปิดเผยกับเราบอกว่า
หลังจากทราบข่าวคุณจินตลาตกใจมากฮะ
เธอบอกว่าที่ผ่านมาเธอเสียมาเยอะกับเรื่องแบบนี้นะฮะ
การที่ไปร้องเพลงกับลุงพลเนี่ยทางค่ายเนี่ยเธอติดต่อติดต่อให้เธอนะครับ
ส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมอะไรกับลุงพลนะครับจนมาเป็นผู้ต้องหานี่แหละ
คือตอนนี้คุณจินตราบอกเครียดเก็บตัวเงียบไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดทั้งสิ้น
และล่าสุดอย่างที่ผมนำเรียนไปครับผู้ใหญ่ของค่ายเพลงนี้นะครับ
ลบเพลงเต่างอยเวอร์ชันลุงพลออกไปแล้วเพราะว่าไม่สามารถจะรับได้กับกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
ที่คุณผู้ชมก็ได้ฟังไปตลอดทั้งวันวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนจินตราต่อไป
ส่วนอีกคนนึงที่เคยร่วมงานกับลุงพลคือคุณปิ๋มซีโฟนะฮะ
ก็เคยร่วมงานด้วยการติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์ชานะฮะค่าตัวในหลักล้านจนเป็นข่าวครึกโครมในตอนนั้น
แต่หลังจากร่วมงานกันแค่สามครั้งนะครับก็มีปัญหาต่างๆตามมาจนถึงขั้นจะฟ้องจะร้องกัน
หลังทราบข่าวว่าลุงพลออกหมายจับตั้งแต่เมื่อคืนตกใจเหมือนคุณจินตราเลยครับ
คุณปิ๋มเนี่ยมาเปิดใจบอกว่าตั้งแต่ไปที่หมู่บ้านกกอกแล้วก็ได้เจอลุงพลแค่สามครั้ง กลับเจอแต่เรื่องผิดปกติ
คือทุกครั้ง อันนี้คุณปิ๋มบอกนะฮะคือบอกว่าทุกครั้งเนี่ยลุงพลไม่เคยมาตรงเวลาเลย นะฮะ ค่ะ
แถมยังไม่ทำตามสัญญาด้วยประกอบกับแฟนคลับของลุงพลเนี่ยยังตามมาด่านะฮะนะครับ
ทั้งที่เธอเนี่ยตั้งใจจะว่าจ้างลุงพลเพราะอยากจะ นำเรื่องนี้เนี่ยเป็นการฟ้องร้องอยู่ยี่สิบคดีแล้วด้วยนะครับ
มีปัญหากัน ส่วนเรื่องธุรกิจเนี่ยหลังจากมีปัญหาเลิกกับเลิกกับทำกับลุงพลไปนี่นะฮะ
เธอยอมรับเลยว่าเธอถูกหลอกมานานแล้วก็ยอมใจในการแสดงของลุงจริงนะฮะ
นะครับในข่าวเช้าหัวเขียวนะครับ ก็บอกว่าติดตามไลฟ์ข่าวการจับกลุ่มลุงพลนะฮะผ่านเพจไทยรัฐทีวี
คุณอุ๊บเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมานะครับคือเธอเนี่ยถูกหลอกมาโดยตลอดหมายถึงคุณอุ๊บนะฮะ
เรื่องคิดจะโหนกระแสนะฮะก็จริงแต่อยากจะเอาใจช่วย
แต่พอช่วยเขาจนมีเงินเนี่ยนะครับในบัญชี
เป็นสิบล้านแล้วนะฮะกลับโดนเขียทิ้งนะครับ
แล้วก็ยังบูลลี่เอาไปว่ารับหลังอะไรประมาณนี้นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพของคุณอุ๊บนะฮะ
ก็เมื่อเช้านี้คุณอุ๊บบอกว่าผมเป็นคนถามเองแหละ
ว่าถ้าลุงพลเขาแอบฟังคุณอุ๊บพูดอยู่เนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงลุงพล
ก็บอกว่าก็ขอให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรมครับ
ลุงพลเองก็ถือว่าเป็นคือถ้าพูดถึงตอนนี้ก็เป็นผู้ต้องหาระดับเซเลปอะนะคะ
มันก็เลยมีการไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียงหลายคน
ก็เป็นปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
สำหรับเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะตอนนี้